ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตาก
เมื่อวานนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี

ใช้มีดฟันใช้มีดแทงจนเสียชีวิต

ซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลที่จะไปฆ่าเขา นะครับ ค่ะ

วันนี้ตามจับตัวได้แล้วครับนี่

นายคนนี้ครับอายุยี่สิบเอ็ดปี

ลงมือฆ่าแฟนสาววัยสิบเจ็ดปี

เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกเลิกไปแล้วนะครับ

จับในสภาพหมดเรี่ยวหมดแรงแบบนี้ คือตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเจอตัวแล้วก็ควบคุมตัว
เขาก็ไม่ได้ขัดขืนนะครับเพราะไม่มีแรงจะขัดขืนแล้วนะครับ
เข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะกลางไร่ข้าวโพดนะครับ
พื้นที่หมู่สิบตะบนแม่กาสาอำเภอแม่ระมาทที่จังหวัดตราดนะครับ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุบ้านหลังที่ไป ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเนี่ยแปดกิโลเมตร
เมื่อวานนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ทางผู้ต้องหาก็หลบหนีไปนะครับ
สพแม่ระมาดนะครับทหารพรานในพื้นที่ด้วยนะครับ
ก็ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ป่าหลังบ้านนั่นแหละนะครับเพราะว่าเชื่อว่าคงหนีไปไม่ไกลนะครับ
เพื่อจะตามล่าตัวในเอนะครับ เมื่อวานนี้หาไม่เจอนะฮะวันนี้ก็หาอีกนะครับ
ปูพรมค้นหาทุกตารางนิ้วนี่ฮะ ภาพที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับทั้งตำรวจ ทั้งทหารพรานนะครับ
ฝ่ายปกครองนะครับ คือตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่าต้องอยู่ในไล่นี้แหละ
ไล่ข้าวโพดนี่แหละจะหนีไปไหนได้เพราะว่าออกจากหลังบ้านเนี่ยก็เป็นไร่ข้าวโพดแล้ว
ก็เลยเดินหากันเมื่อวานนี้หาไม่เจอนะครับ
กลางคืนก็ทิ้งไว้คืนนึงวันนี้หาอีกนะครับ ช่วงเช้าจนสายจนเที่ยงก็ไม่เจอ
แล้ว สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีชาวบ้านไปเห็นคนร้ายเดินอยู่กลางไร่ข้าวโพดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปปิดล้อมเลยนะสุดท้ายก็จับได้นะฮะอยู่จริงนะครับ
จับได้แบบที่ว่าไม่ได้ขัดขืนอะไรเลย เพราะคนร้ายหมดเรี่ยวหมดแรง ค่ะ
คือหนีมาหลบอยู่ตรงนี้เนี่ยทั้งวันทั้งคืนไม่ได้กินอะไรเลย
น้ำสักหยดหนึ่งยังไม่ได้ดื่มนะฮะเดี๋ยวไปฟังนะครับ
เหตุผลในเบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่เขาซักถามว่าทำไมต้องไปฆ่าอดีตแฟนสาวอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้
น้องเราฆ่าเขาทำไม
ก็หึงห่วงครับ หึงห่วงเหรอ
เขาไปคุยกับคนใหม่แล้วเรามาง้อเขาไม่ได้

แล้วไม่รักเขาอะทำร้ายเขาเนี่ย ก็รักก็มาขอคืนนี้เขาไม่ยอมเลยครับเขาไล่ผม
ตอนแรกผมผมก็เลยโมโห
ตอนที่เรามาหามีทะเลาะกันไหม

ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเพิ่งคุยกัน อืมแล้วเสียใจไหมที่ทำลงไปเนี่ย เสียใจครับ
ถ้าอย่างนี้นี่แถวบ้านผมไม่เรียกว่ารัก คือรักมากโอ้โหแต่ไปฆ่าเขา ค่ะ
นี่ไม่ใช่นะฮะ นี่เขาเสียชีวิตเลยนะครับทุกผู้ชมครับ มีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดสปาต้า
ก็ไปหากันจนเจอนะครับทุกผู้ชมครับห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตรนะฮะ
ส่วนตัวผู้ต้องหาที่หลบเข้าไปกลางไร่ข้าวโพดเนี่ยแปดกิโลเมตรนะครับ
นี่ของกลางนะฮะหลักฐานสำคัญในคดีที่ใช้ก่อเหตุ

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเช้าครับทุกผู้ชมครับ

ที่บ้านพักที่เป็นบ้านคนงานนะฮะ
อยู่กลางป่าศักดิ์ในพื้นที่หมู่แปดตะบนแม่จะราวนะฮะ
หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีเสียชีวิตอยู่ในบ้านลักษณะแบบนี้นะครับ
จมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ที่จุดที่เป็นห้องนอนนะฮะ
มีบาดแผลถูกแทงที่ราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผล
ที่แก้มซ้ายเนี่ยก็มีรอยลักษณะถูกฟันเนี่ยหนึ่งแผลนะครับ
เหนือคิ้วซ้ายอีกหนึ่งแผลนะครับ
ฝีมือก็คือในเอนี่แหละที่เป็นอดีตแฟนที่มาง้อขอคืนดี
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คือแม่ของผู้ตายนะครับ
ซึ่งแม่ของหญิงสาวที่เสียชีวิตเนี่ย
เล่าว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าก่อนเกิดเหตุนะ
ในเอเนี่ยเขาก็มาที่บ้านนะครับ
มานั่งอยู่ที่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าเลยแบบนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
พอเจอแม่ของผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าผมมาพบนะ
อยากจะมาขอคุยด้วยหน่อยนะครับ
แม่ก็เห็นว่าเป็นอดีตแฟนของลูกก็เรียกลูกสาวมาบอกว่า
เขาอยากคุยอะไรด้วยก็คุยกันไปก็ปรับความเข้าใจกันไป
แม่ก็ปล่อยให้คุยกันสองคนในบ้านนะฮะ
สักพักเดียวครับแม่บอกได้ยินเสียงคนทะเลาะกันลั่นห้องเลยนะฮะ
เขาเป็นห้องพักลักษณะห้องพักคนงานนะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงลูกสาวเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
แม่แล้วก็คนแถวนั้นก็มาช่วยกันนะไปเอาไม้มานะครับ
กะว่าเดี๋ยวยังไงต้องช่วยกันแล้วล่ะคงต้องถูกทำอะไรแน่
เพราะประตูเนี่ยถูกล็อกจากด้านในด้วยเข้าไปไม่ได้ฮะ
ก็เลยวิ่งไปดูที่จุดที่เป็นหน้าต่าง

ในเอนะฮะกำลังจ้วงแทงอยู่เลยนะฮะ
กำลังทำร้ายอยู่ใช้มีดแทงมีดฟันอยู่นะครับ
หลังจากนั้นนายเอก็หนีมาทางประตูหน้าห้องนั่นแหละนะครับ
พอเปิดประตูมาก็เจอแม่กับญาติของผู้ตายเขายืนดักอยู่นะฮะ
ก็ใช้มีดฟันใส่อีกนะครับ
โชคดีที่ทางน้าของผู้เสียชีวิตที่เขามาช่วยเนี่ย
เขาก็เอาไม้เนี่ยมารับเอาไว้ทันไม่งั้นก็โดนฟันไปด้วยแล้วนะครับ

ส่วนผู้ต้องหาวิ่งหนีไปนะฮะก็คือเข้าไร่ข้าวโพดไปเลยนะครับ
น้าของผู้ตายเนี่ยบอกว่า ตอนที่ไปดูที่หน้าต่างเนี่ย เห็นชัดเลย ว่าหลานสาวเนี่ยถูกฟันถูกแทงอยู่นะครับ
แต่ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับวิธีวินาทีนั้นเข้าไปช่วยไม่ได้จริงนะครับ
สุดท้ายหลานสาวก็เสียชีวิต

แล้วก็จะเปิดประตูก็เปิดไม่ได้เอาไม้มาเอาไม้แง่ออกก็ไม่ได้
แต่ทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นอะ
ตัวของผู้ต้องหานี่เป็นชาวกะเหลี่ยงนะครับเขาพักอาศัยอยู่ที่แม่สอดนะฮะ
ที่ตากนะฮะปัจจุบันไม่ได้ทำงานอะไรนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คบหากับผู้ตายมาสองปีกว่านะครับ
แล้วฝ่ายหญิงเขาก็บอกเลิกไปนะครับพอบอกเลิกไปเนี่ย
ก็ไปเข้าใจผิดคิดว่าเขาบอกเลิกเพราะว่าเขามีผู้ชายคนใหม่ที่ไปเจอกันที่ร้านอาหารที่ทำงานด้วยกันนะครับ
ก็เลยหึงห่วงเขาก็เนี่ยแหละฮะแล้วก็เป็นอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปทำร้ายเขานะ

ว่าแต่ฆ่าเลยทำร้ายแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขาจะรักไม่รักจะชอบไม่ชอบอะไรยังไง
มันเป็นสิทธิ์ของอีกฝั่งหนึ่งเขาเลยนะฮะเราไม่มีสิทธิ์ไปห้ามอะไรเขาเลยนะฮะ